ทีนี้มาดูเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีค่ะ

สำหรับกรณีประเด็นพิพาทระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
คือก่อนหน้านี้ในแผนที่เป็นพยานคนสำคัญ

บอกว่ามีลอตเตอรี่หล่นห้าใบเห็นคนก้มเก็บ

พยายามจะให้รับคดีนี้มาเป็นคดีพิเศษ
ไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีนี้

ต้องให้ครูปรีชาหรือคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียจริงไปยื่นเรื่อง

ครูปรีชาเจ๊บ้าบินไปกับทนายความนะคะ

แล้วก็ไปยื่นเรื่องต่อทางพลอากาศเอกประจินจันตอง
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อยากจะให้รับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ

ชื่อว่านายวรยุทธ์บุยะวงศัยนะคะ
ก็บอกว่าชี้แจงรายละเอียดกับทางกระทรวงยุติธรรมประมาณยี่สิบนาที
ร้องขอความเป็นธรรมกับกระทรวงยุติธรรม

ทำไมตั้งแต่หมวดจรูนถูกรางวัลไม่เห็นตามหาแม่ค้าเลย

งวดนั้นเลขท้ายสองหกไม่มีวางบนแผงนะคะ
คนที่ถูกรางวัลเช่นคุณลุงเนี่ย
เองเนี่ยนะครับจะต้องมีการตามหาแม่ค้าถึงไหม คนไทยเนี่ย
จะมีคุณธรรมจริยธรรมในเรื่องของความกระตันอยู่การถูก
ลอตเตอรี่ต้องสามสิบล้านน่ะ ถามนักข่าวหน่อยครับว่าเราจะต้อง
ตามหาแม่ค้าไหม ตามหาเพื่อตอบแทนบุญคุณที่เขา นำลาบมาให้
นะครับ แต่ก็เป็นการบ้านไปนะครับว่าทำไมคุณลุงถึงไม่
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ให้กับคุณลุง บอกได้เลยนะครับ เลขสองหก
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ยไม่มีบนแผงแน่นอน สั่งไว้ยัง
บ้าบินตอบหน่อย ใช่ค่ะ เอ่อลูกค้าพิเศษที่เราซื้อสั่งซื้อกันโดยประจำนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่คุณลุงบอกว่าซื้อบนแผงเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้
เนี่ยค่ะนี่คือบรรยากาศที่ทางกระทรวงยุติธรรมนะคะยังไม่จบแค่นี้ไปต่อนะคะ

ก็ไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

จะขอเปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนที่ทำคดีอยู่ตอนนี้ค่ะ

คดีนี้สารแพ่งยังไม่ได้พิพากษา
ทางสารแพ่งจะนัดสอบพยานต้นเดือนพฤษภาคมนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้
ว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านเป็นของใคร
แต่ทำไมตัวเองถึงถูกดำเนินคดีฐาน
ให้การเท็จไปแล้วค่ะ
ทางกองปราบเนี่ยก็จะตั้งธงว่า

ว่าครูรับสารภาพแล้วนะครับ
การรับสารภาพหมายความว่าอะไรนะครับ
นั่นหมายความว่าครูมีความผิดแล้วเหรอครับ
เพราะว่าตอนนี้ศาลแพ่งเนี่ย

ว่าใครเป็นเจ้าของสิทธิ์ในลอตเตอรี่นั้น

คือทางพนักงานสอบสวนจะใช้
ใช้การพูดในการโน้มน้าวชักจูง
เชิญชวนให้รับสารภาพ
แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นการบังคับแต่เป็นการ เน้มน้าวชวนชวน ให้มี
รับสารภาพ ถ้าเราไม่ทำผิดจริงแล้วแล้วเราเราตอบอะไรเข้าไปอะ ก็เราก็ไม่ได้รับสารภาพครับ เนี่ยค่ะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ทางด้าน
ท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญเป็นคนรับหนังสือนี้นะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวว่ากัน
ไปตามพยานหลักฐานก็รับเรื่องไปให้ผู้บังคับบัญชา
พิจารณาต่อ ส่วนช่วงบ่ายค่ะก็ไปต่อค่ะครูปรีชาเจ๊บ้าบินทนายความไปกองปราบนะคะก็ไปขอให้พนัก
งานสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติมในบางประเด็นที่สำคัญ
แล้วแสดงให้เห็นว่าครูปรีชานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
ขอหลักฐานบันทึกการจับกลุ่ม
รวมถึงจะให้ทนายความยื่นหนังสือ

เพื่อเอาไปให้กระทรวงยุติธรรมด้วย
แต่ว่าตรงส่วนนี้เนี่ยกองปราบบอกว่า
ทำไม่ได้นะคะ

เราเป็นผู้เราเป็นผู้ต้องหา
นะฮะในส่วนของที่มันมีความลับของสำนวนอยู่เราก็ขอได้เฉพาะส่วนที่ที่ทางทางกฎหมายกำหนดให้เราก็ไม่ได้มีอะไรฮะก็เป็นแค่หลักฐานการบันทึกการจับกุมนะฮะบันทึกการจับกุมบันทึกการแจ้งข้อแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งสิทธิ์อะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้หนังสือขอให้สอบสวนเพิ่มเติมด้วย นะครับ
ก็ประเด็นในคดีนะฮะประเด็นในคดี ประเด็นอะไรครับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับไทม์ไลน์อะไรพวกนี้ ป่าป่าป่าก็คือ ประเด็นในส่วนที่มันยังขาดอยู่ซึ่งเราเห็นว่ามันเป็นประเด็นสำคัญ ก็ขอให้พนักงานสอบสวนให้ความเป็นธรรมในส่วนนี้ด้วยครับ
คือประเด็นในรายละเอียดนี้เราแจ้งไปแล้วเราคงให้ให้ไม่ได้เพราะว่า
ความป่าก็คือ ในส่วนของที่เราเห็นว่า

พันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บังคับการ

ขอให้สอบปากคำพยานเพิ่มอีกสองปาก
เป็นพยานที่เคยสอบไปแล้วหนึ่งปาก
เป็นพยานใหม่ที่ยังไม่เคยสอบอีกหนึ่งปาก
ทางกองปราบบอกว่าก็ยินดีนะคะ

ยืนยันว่าตำรวจไม่เคยข่มขู่โน้มน้าว
บังคับให้ใครรับสารภาพแน่นอน

การให้สัมภาษณ์ของครูปรีชาด้วยค่ะ
ว่ามีคำไหนเข้าข่ายลักษณะหมินประมาทหรือเปล่านะคะ
เรื่องคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท
คุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีถึงขั้นต้องพูดถึงนะคะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงเรื่องนี้ระหว่างการไปเยี่ยมชมการดำเนินงาน
ของกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองที่จังหวัดหนองบัวลำพู

บอกว่าลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่ยังไม่จบ

ตกลงลอตเตอรี่เป็นของใครก็ไปแซวเขาด้วยนะคะ
ก็บอกว่าเนี่ยคนเรารู้ตัวอยู่แล้ว
เป็นคนพุทธเนี่ยข้างนอกก็เชียร์ไป

ทำไม่ได้ก็ต้องว่ากันไปตามรูปคดีดูแลกันไป
ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมันแรงมาก